ส่วนเรื่องราวข่าวสารของเราก็มีเยอะเลย
มีเยอะเลยถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเช้านี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มกันหน่อยดีกว่า
คุณยังจำได้ไหมเรื่องราวของคุณป้าอนันต์ที่ฟันข้างหน้าเนี่ยหล่อไป

แล้วเขาไปซื้อฟันปลอมจากโลกโซเชียลมา
ปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไม่ได้
ทีนี้ค่ะมีคลินิกเป็นคลินิกเติมยิ้มค่ะ
อาสาทำฟันให้คุณป้าฟรี
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้ากันหน่อยละกันค่ะว่า
พอหลังจากคุณป้าใส่ฟันแล้วเนี่ยสวยงามมั่นใจขนาดไหน
เพราะก่อนหน้านี้คุณป้าไม่กล้ายิ้ม
คราวนี้ดูสิคุณป้ายิ้มสวยขนาดไหนแล้วนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะคะนอกจากใส่ฟันสวยแล้ว
คุณป้าเขายังกัดมะม่วงมะม่วงดิบ
โชว์ความแข็งแรงของฟันด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

แล้ววันนี้เป็นไงมาฮะใส่ไฟแล้วรู้สึกเอ่อเป็นไงดีดีกว่าเก่าไหม ดีกว่าไอ้อันที่ซื้อ สบายขึ้น ดีกว่าเก่าจ้ะ

นะครับ ตอนนี้ก็คือแบบอย่างน้อยก็คือกิน

เราจะถอนในตรงที่มันโยกออกเนี่ย

เราก็จะทำอันที่อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นโครงโลหะให้

แล้วก็สบายกว่าแบบพลาสติกที่ใส่ให้มัน

สวยแล้วยิ้มกว้างสิครับ

นี่แหละคุณหมอทันตแพทย์

นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับนางอานันต์

วัย หกสิบสอง ปีนะคะ เป็นชาวสวนที่
ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

คุณป้านันเนี่ยโชว์การกินมะม่วงแบบมั่นใจแล้วนะ

เราก็จะนำเสนอตั้งแต่ตอนที่คุณป้าเนี่ย

คือป้าเขาก็น้อยใจว่าซื้อมาแล้วมันใส่ไม่ได้
เหมือนแบบฟันปลอมของเด็กเล่น

ร้องเรียนผ่านมายังเพจของไทยรัฐ
แล้วพอคลินิกเติมยิ้มเขาก็ดูเราอยู่ไง

อยากจะเติมฝันเติมรอยยิ้มให้กับคุณป้า
คุณป้ามาทำฟันที่นี่มาฟรี
แล้วดูสิคะพอคุณป้าเขายิ้มแบบนี้เขาก็มั่นใจไง

ที่หมู่สามตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองเนี่ย

ตินพบพาคินหรือว่าคุณหมอแหวน
อีกคนนึงเมื่อกี้พูดให้เราฟังแล้ว
คือทันตแพทย์กริจธารีจารุ
คุณหมออาสาบอกว่าเดี๋ยวดูแลช่องปาก
ให้กับคุณป้าเองคืออาสาทำฟันให้ทั้งหมดเจ็ดซี่
มีการตรวจฟันมีการถอนฟันมีการทำแบบ

เมื่อวานนี้ก็เลยนัดคุณป้ามามา
เสร็จแล้วห้าซี่ใส่ด้านหน้าสองซี่
เป็นฟันกรามเล็กด้านบนขวาอีกสองซี่

ว่าส่วนที่เหลือคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอหน่อยนะ
อาจจะใช้เวลาเดือนนึงถึงจะแล้วเสร็จทั้งหมด

ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่คุณป้าใส่ฟันปลอมเรียบร้อยแล้ว
ป้าเขาบอกว่าโอ๊ยสบายใจไม่เจ็บเลย
ยิ้มโชว์กินมะม่วงดิบโชว์ทดสอบความแข็งแรงของฟัน

ต้องมาทำฟันให้มันแข็งแรงอีกหลายขั้นตอนภายในหนึ่งเดือน
และที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ลินิกเติมยิ้มเป็นคนดูแลให้ฟรีทั้งหมด
ก็เหมือนกับสีของฟันจริงคือเข้ากัน
รอบที่แล้วนี่คือฟันปลอมที่ซื้อออนไลน์มา
แต่ผมว่าตอนแรกคุณป้าก็น่ารักดีนะ
ตอนที่เป็นอุโมง
ตอนนี้คุณป้านี่มั่นใจเต็มที่แล้วนะครับนี่อันนี้ถูกต้อง
ผมชอบตอนกินมะม่วงฮะแข็งมากยังทดลองได้สบาย
ป้าบอกสบายแล้วก็ยิ้ม มีความสุขนะ ก็นี่ไงมีความสุขอีกหน่อย
เวลาที่กินน้ำพริกกินผักกรอบแตงกวาอย่างนี้กัดได้กรึ๊บเลย

คุณป้าก็ฝากเตือนมาด้วยเนาะบอกใครที่จะซื้อของออนลงออนไลน์กัน
ก็ให้ระวังด้วยตรวจสอบสินค้าให้ดีนะครับ